คุณผู้ชมค่ะให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องหน้ารถของคนเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะที่ถนนเทพรัฐบางนาตราช่วงกิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดนะคะ
มีรถคันหนึ่งอยู่ดีดีก็ขับย้อนสอนแล้วย้อนสอนด้วยความเร็ว
พุ่งชนแบบประสานงาเลยนะคะกับรถที่เขาขับมาตามทางปกติอะค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นะคะ นี่นะฮะ ค่ะ
นี่นะคะดูตามลูกศรเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาแล้วมายังไง
ใช่คือรถที่เขาถูกทางแล้วอะเลยกลายเป็นต้องมาเสียหายแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
แต่โอ้โหถนนนี้มันมันไม่ควรจะเข้ามาทางไหนช่องไหนยังไง
แล้วอยู่แบบโอ้โห
นี่ค่ะมันงงนะย้อนสอนมาได้ยังไงตั้งไกลนะ
ใช่แล้วเกาะกลางนี่เขาก็เป็นเกาะกลางที่แบบ
เป็นเส้นเลนที่นี่มันไม่ใช่ว่าเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกได้ง่าย
จริงค่ะงงว่ามาจากไหนมาได้ยังไงเนี่ย
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นช่องทางด่วนขาเข้าชนบุรีค่ะ
ถนนเทพรัฐบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่สามสิบ
บาดเจ็บไปสามคนนะคะถูกส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะ
ก็คือเจ้าของรถกระบะกับภรรยาตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
ยังรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
เจ้าของคลิปก็อาการปลอดภัยกลับบ้านได้แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็คือเจ้าของรถสีดำที่ขับสวนเล่นมาเนี่ย
ชื่อว่านายอำนวยอินทชัยอายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
อำนวยบอกว่าอ๋อก็เมื่อคืนฉลองกับเพื่อน
แล้วก็กลับบ้านตอนเช้า ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไปชนกับรถคันอื่นได้ยังไง
ไม่รู้เรื่องเลย นี่คือคำตอบเขาค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ที่นอนอยู่ที่พื้นนี่ ไปชนเขาได้ยังไง
ก็ต้องเนี่ยดูเรื่องของปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะคะดูสิคะ
ยันเช้าเลยเหรอ จริงคนอื่นเขาเดือดร้อนกันค่ะ
ก็ไหนก็กินถึงเช้าแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้ว
แล้วก็นอนอยู่อยู่ที่บ้านเพื่อนอยู่กับเพื่อนอะไรซะก็สิ้นเรื่อง
ถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวก็อย่าขับอะนะคะ